ไปดูเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับอาการเจ็บไข้ได้ป่วย
ปกติแล้วเวลาเราป่วยเนี่ยเราก็จะต้องไปหาหมอให้รักษาใช่ไหม
แต่ชาวบ้านในบางพื้นที่เขามีความเชื่อว่าทำพิธีแบบนี้จะรักษาอาการเจ็บป่วยได้จ้า

คาถาแล้วก็เป่าเป่าเป่าแบบนี้
การเป่ารักษาพื้นบ้านแบบโบราณ

มีอาการกระดูกหักหรือปวดกระดูกนะคะ

ก็จะมีพวกแบบหมากพลูยาเส้นแล้วก็ใบตอง

เขาจะเคี้ยวหมากพลูแล้วก็ยาเส้นก่อน
จากนั้นจะนำใบตองมาวางบริเวณที่กระดูกหัก
หรือบริเวณที่เจ็บปวดนะนะแล้วก็ท่องคาถา
หลังจากนั้นก็เป่าเพียง ลงไป เพียง

อาการของผู้ป่วยเนี่ยจะดีขึ้นตามลำดับ
เขาว่ากันแบบนี้อันนี้เป็นความเชื่อเนาะคุณผู้ชม
และพิธีเป่าแบบนี้ไม่ใช่ใครสุ่มสี่สุ่มห้าจะมา
เป่าได้นะคุณคือเจ้าของคลิปเนี่ย
เขาบอกว่าเขาเรียนวิชาอาคมมาจากคุณตา
ส่วนคุณตาก็เรียนมาจากที่กัมพูชาอีกทีนึง
เหมือนเป็นการสืบทอดวิชาจากรุ่นสู่รุ่น
ไม่ใช่ว่าคนที่อุ๊ยเดี๋ยวเป่าให้เจ็บใช่ไหม
เพียงหายแล้วจะหายเลยเขาบอกอย่างนี้นะ
เหมือนต้องมีคาถามีวิชาอาคมอะไรต่าง
ก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละ

ถ้าเกิดว่าเรามีอาการเจ็บป่วยหรือว่าปวดตรงไหน
กระดูกหักยังไงไปหาหมอพบแพทย์
จะได้ช่วยรักษาได้ตรงจุดมากขึ้น
กระดูกหักไม่ใช่เรื่องเล่นนะ
เป่าเนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนมันไม่หายหรอกนะ
ก็เป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งนี่แหละ
แต่ว่าก็ควบคู่กับการรักษาในแผนปัจจุบันไปด้วยนะคะ